ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดที่ที่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะที่บ้านร้างหลังหนึ่งนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นชาวลาวเห็นว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่เป็นบ้านร้างแล้วแต่เห็นว่ามีสายไฟอยู่เลยกะว่าจะไปตัดสายไฟมาขายซะหน่อยจังหวะปีนขึ้นไปจะไปตัดสายไฟอะค่ะอีท่าไหนอะตายคาฝ้าเพดานเลยนะคะ ตำรวจไปตรวจสอบดูปรากฏว่า

เข้าไปในบ้านร้างขโมยสายไฟไปขายเอาเงินไปซื้อเหล้าดื่มเป็นประจำ หัวหน้าสั่งว่าเออให้มาดูหน่อย เข้าเวรหกโมงไง นั่นแหละผมก็ไม่ อืม อ๋อก็เลยเข้าเข้ามาดู
เราส่งพิติลงพื้นที่นะคะคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขค่ะ
เป็นบ้านร้างสองชั้นประตูรั้วหน้าบ้านปิด
รอบบ้านก็มีต้นไม้วัชพืชขึ้นรกร้างสมชื่อบ้านร้างนี่แหละค่ะ
ได้คุยกับเพื่อนคนตายเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย

ปกติเสาร์อาทิตย์วันหยุดก็จะปั่นจักรยานมาหาเขา
และเพื่อนที่ยังทำงานอยู่ในหมู่บ้านนี้
ทีนี้เมื่อวานเนี่ยเขาไปเก็บมะละกอใกล้กับบ้านร้าง
ก็เห็นจักรยานของนายวิรพลจอดอยู่แต่ไม่เจอตัว
จนผ่านไปหลายชั่วโมงก็ไม่เห็นกลับมาเอารถสักที
ไปบอกญาติให้มาดูก็เจอว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนเข้าไปทำไม
เพราะปกติที่รู้จักกันมาเนี่ยนายวิรพลเขาก็ไม่ได้มีพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อย
ส่วนใหญ่มักจะเป็นคนเงียบๆไปไหนมาไหนก็ไปคนเดียว ปกติเขาก็ออกมาแล้ว เขาก็กลับห้องเขาแล้วอย่างเงี้ยมันจักรยานจอดเกินอย่างเงี้ยมันตะหงิดตะหงิดไม่รู้เป็นอะไรแหละ ไม่รู้ตะหงิดผมผมว่าวิญญาณเขาจะมาบอกมันสะกิดเขาก็เป็นคนเงียบๆไม่ไม่มันนี่กับใครเขาก็ชอบไปคนเดียวเขา ตังหงิดตังหงิดยังไงพี่ตังหงิดไง

ตัดสายไฟตามบ้านนี่แหละค่ะเพราะว่าตรงจุดเกิดเหตุ
มีทั้งครีมตัดลวดคัตเตอร์มือถือบันไดอลูมิเนียม

เบื้องต้นตอนนี้ก็นำร่างส่งชนะสูตรโรงพยาบาลสิริราชประสานญาติ
รับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะคะ